ภาพที่เกิดขึ้นที่ลิ้นชักมันไหลออกมา

ตกลงล็อกได้จริงหรือเปล่าหรืออีกส่วนหนึ่งเชื่อว่างานนี้ผีต้องมานะฮะ มึงดูนะ กูก็ว่ากูปิดสนิทอยู่นะ ค่อยๆเปิดเลยมึงดูดิ กูก็ว่ากูปิดสนิทอยู่ได้สู เฮ้ย หลอนน่ะ ปิดให้กูไม่สูเปิดมาหยัง

คือยืนยันว่าล็อกกุญแจและปิดสนิทเรียบร้อยแล้ว
แต่อยู่ดีมันไหลออกมาเอง

นี่คือบริษัทค่ายมือถือแห่งหนึ่ง
ในไม่ต้องบอกพื้นที่ก็ได้ค่ายมือถือแล้วเขาเลิกงานพอดี
เพื่อนซ้ายมือเนี่ยเขาก็นั่งเล่นมือถืออยู่
ส่วนคนอีกคนนึงที่ยืนอยู่เนี่ยเขาล็อกกุญแจไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วไปมากุญแจมันลิ้นชักมันเลื่อนออกมาเอง
คนเลยตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าตัวยืนยันแบบนี้นะครับว่าล็อกไปเรียบร้อยแล้ว
ถ้าไหลออกมาแบบนี้คนก็เชื่อว่าเนี่ยผีชัด
ยังต้องพบพบหมอด่วนแล้วฮะ
หมอจิตเหรอไม่ใช่หมอปลา
อาจต้องพบหมอปลาเชิญมาดูหน่อยว่างานนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของการล็อกไม่สนิท
หรือจะเป็นเรื่องของจิตสัมผัสพลังงานพิเศษกันแน่
หมอปลาจะเชิญที่หน้าจอสำหรับงานนี้นะครับ
หลอนกันต่อนอกจากเหตุการณ์ลิ้นชักผีสิง

กระบี่มีรอยเท้าผี
สาวคนหนึ่งเป็นชาวนครศรีมาเที่ยวที่กระบี่
เช็คอินเรียบร้อยที่ที่เคาน์เตอร์แล้วขึ้นมาข้างบน
พอขึ้นมาข้างบนเอากระเป๋าวางมองซ้ายมองขวาสะอาดสะอ้านดี
บนเตียงก็ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ
แต่หลังจากนั้นมาพอวางกระเป๋าแล้วเข้าไปห้องน้ำ
อาบน้ำอาบท่าล้างหน้าล้างตา
พอเดินออกมาสักพักเดียวฮะ
รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรอยู่คาตาเรา
ซึ่งมันไม่ไม่เจอตอนที่เราเจอมาครั้งแรก

มันคือรอยเท้าเหมือนกับใครไปเหยียบฝุ่น
ค่ะ สกปรกมาแต่ห้องนี้สะอาดสะอ้าน
เลยไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

สายตาคู่แรกที่มองไปคือมองเตียง
มองเตียงเป็นไงโอ้โหขึงสตึงสะอาดขาวจั๊วเลย
แล้วก็เลยวางของพอวางของไปเข้าห้องน้ำ
พอเข้าห้องน้ำออกมาผมยังหมาดอยู่เลย
แล้วมองเตียงอีกทีเพราะมันอยู่กลางห้อง
มองทีอีกทีคราวนี้แหละไม่กล้าเช็ดผมแล้ว

เพราะว่าอยู่ดีมีรอยเท้าโผล่อยู่กลางเตียง
แล้วมันมันคืออะไรอะตอบไม่ได้
แต่เท้านี้ไม่น่าจะใช่เท้าผู้หญิง
สรีระเหมือนเท้าผู้ชายแล้วมายืนอยู่กลางเตียงได้ยังไง

คุณอาริยาแซ่ด่านอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นช่างเสริมสวยบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเด็กพอดีเลย
วันที่แปดมกราคมเสาร์ที่แปดมกราคมไปเที่ยวฮะ
แล้วก็มาเช็คอินมานอนโรงแรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ของจังหวัดกะบี่ พักห้องเลขที่ สี่ศูนย์สอง ชั้น สี่
เข้าใจว่าตรวจดีแล้วแต่ตอนออกมาไปไปมามา
พอมาเจอรอยเท้าแบบนี้ก็เลยต้องถ่ายรูปเอาไว้

แต่ก่อนจะโพสต์โพสต์วันนั้นเลยหรือเปล่าเปล่า
วันนั้นทั้งคืนไม่กล้านอนเลยฮะ
นอนคือนั่งดูมือถือแล้วก็มองดูรอยเท้า
ว่ารอยเท้าคู่นี้จะมีคู่อื่นแถมมาอีกหรือเปล่า
นะยังเคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้มีแค่คู่เดียว

ไม่เที่ยวแล้วเว้ยเช็คเอาท์เลยฮะ
ไม่ไหวอะ อยู่ต่อไม่ได้แล้วกับโรงแรมแห่งนี้